เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นสายเกลียนกันมากดีกว่านะคะ
โอ้โหคู่นี้เนี่ยเวลาไม่เจอหน้ากัน
เขาให้สัมภาษณ์เรื่องของกันและกันผ่านสื่อแบบ

มีคิวงานออกงานอีเวนต์งานเดียวกันพอดิบพอดี
นักข่าวไม่รอช้าจับมายืนเมาส์ในระยะเผาขนกันไปเลย
อัปเดตกระแสความจิ้นที่มาแรง
แฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยพากันเชียร์ไปแล้ว

วกกับประโยคชวนสงสัยของน้องวันใหม่

เออไปฟังกันหน่อยเร็ว
มันประจำอยู่แล้ว อะฮะ อันนี้ เห็นกล้องไม่ได้เก๊กผมก็แกล้งทุกคนแหละความจริง ใช่แต่ว่าคือแล้วแต่ว่าแกล้งใครสนุก ใช่ค่ะขี้เก๊กค่ะแบบชอบทำ ใช่ค่ะ สู้ค่ะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าในความสัมพันธ์ของเราเองอะไรอย่างนี้
ถามว่าแบบเต้ยเขาเป็นแบบคนที่คุยสนุกไหมก็คุย
มากมายอีกเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ พอดีว่าน้องวันใหม่
ไม่มีคือวันใหม่เขาก็เนี่ยตามแรงแบบพี่อะไร

เขาก็ตอบแบบเอาสนุกบางทีเขาก็แกล้งผมด้วย
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าแบบมีไหมไม่ได้มี
แต่เด็กก็ใสอะเนาะอาจจะพูดจริงหรือเปล่า
ถ้าไม่มีอะไรในใจนะแต่ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้
คือดิฉันไม่แน่ใจว่าที่เขาบอกแบบนี้เป็นเพราะว่าห่วงหรือว่ากั๊กกันแน่
แต่ลืมถามน้องวันใหม่ว่าแล้วตกลงแฟนเฮียบอยใคร ใครล่ะคะ

วันใหม่น่าจะมาตอบเราสองคนนะเอาล่ะ